คู่รักในชีวิตจริงกันต่อเลยนะคะสำหรับป๊อกกับมากกี้
คู่นี้เนี่ยบอกเลยเป็นคุณพ่อคุณแม่กันแล้วแต่ว่าความรักความหวานไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยเขาไปออกงานอีเวนต์มาเจอมากกี้ก็ต้องถามหน่อยแหละกับสถานการณ์โควิดนอกกังวลอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ
มากกี้เนี่ยบอกเลยว่างานโชว์ตัวของเธอหรือเนี่ยฮะก็ไม่เท่าไหร่ไม่ได้ผลกระทบมากมายแต่ของสามีเนี่ยน่าเห็นใจหนักกว่าค่ะเพราะว่าถูกยกเลิกไปเยอะเลยค่ะ
สถานการณ์ดูเหมือนจะซ้ำรอยเหมือนคราวที่แล้วเลยแล้วคือป๊อกเองเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเขาเพิ่งปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ก้มต่ำฮิตกันเต้นกันตามทั้งบ้านทั้งเมืองนะยอดวิวก็หลายล้านแล้วตอนนี้ป๊อกเองเครียดค่ะถึงขั้นว่าไม่อยากทำเพลงต่อแล้วมันท้อใจอ่ะคุณผู้ชมน่ะแล้วก็ในเรื่องเครียดเครียดอย่างที่
เห็นคุณแม่กรี๊ดดีใจลูกก็ดีใจตามไปด้วยเออนะส่วนเรื่องทายาทเนี่ยคิดจะมีอีกคนหรือเปล่าอะไรยังไง
ไปฟังมากกี้ค่ะ เขาก็เครียดนะ มันเหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเลยอะ เพราะว่าตอนที่แบบวิบวับ
ก็คือวิบวับมาได้สักประมาณเดือนนึง
ไปงานคอนเสิร์ตได้ประมาณแปดเก้างาน
แล้วหลังจากนั้นก็คือแคนเซิลไปเลยแปดสิบงานอย่างนี้
เขาตั้งใจทำก้มต่ำ
พอแบบว่าเริ่มแบบเริ่มมาแล้วกำลังจะไปคอนเสิร์ต
ตอนนี้คือคอนเสิร์ตจองยาวจนถึงกลางปีหน้าไปแล้ว
คือถ้าสมมุติว่าแบบว่าอีกรอบนึงก็คือ
ก็สงสารเขานะเขาบอกว่าเขาอยากจะพักไปนานเลย
เขารู้มาสักพักนึงแล้วว่าเราชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปกติกี้ไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยได้ซื้อของอะไรอะ
เคยพูดไว้แบบไว้นานแล้วว่าอยากได้
จนลืมไปแล้วลืมไปเลย

เหมือนกี้จะซื้อเทียนให้เขาไปเทียนหอม
เราคิดว่าเทียนหอมอันนี้เหมาะกับเขาแล้ว
สองคนเขาก็โอเคแล้วนะคะตอนนี้ก็สนุกสนานกัน
เวลาไปไหนมาไหนก็ง่าย
สะดวกดีสำหรับปัจจุบันก็พักไว้ก่อนค่ะ
เข้าใจนะหัวอกคนทำงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนี่ย

กระแตอาสยามเนี่ยบอกว่าซ้อมเต้นจนแทบจะอ้วกเลย
สุดท้ายพอมาเจอเรื่องโควิดแบบนี้
งานแคนเซิลยาวเป็นปีเลยนะคุณผู้ชมนะ